อากาศเย็นนะวันนี้ฉันไปถ่ายรายการนู้นไป
ไม่วืดวือวันนี้ครับผมถ่ายอัลดอร์แบบไม่วืดวือ

ระหว่างที่เดินแบบว่าขึ้นตึกมานี่ก็ดูมีสัมผัสความเย็นสักนิดนึง

วันนี้ให้แองจี้กับรถเมย์เปิดทวิตเตอร์
อยากจะรู้เขาบอกว่าอีสานตอนนี้เริ่มหนาวแล้วจริงไหม
แล้วก็ภาคเหนือก็เริ่มหนาวแล้วจริงไหม

วันนี้นะฮะไลน์สามารถมาพูดคุยกับเราทางข่าวใส่ไข่ได้ตลอด

ว่าวันนี้แต่ละพื้นที่เป็นไงเขาบอกฝนจะตกจริงไหม

เขาบอกว่าฝนจะตกก่อนที่กรมอุตุเขาบอกมานะคะคือฝนจะตกมาก่อน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็คือจะอากาศเริ่มเย็น
ถ้าเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือทางอีสานเนี่ย
โอ้โหอากาศจะลดลงแบบว่าอุณหภูมิ สามถึงห้า องศาเลย
ส่วนภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเนี่ย

องศาหลังจากนี้นะเดี๋ยวเรารอดูว่าเป็นไหม

ฝนตกอยู่ พี่เช้าเพิ่งกลับมาจากอุดรก็ยังร้อนอยู่นะ

ลำปางหนาวแล้วจ้าอย่างนี้

เมื่อวานตอนนี้เห็นข่าวทุกสำนักหมดเลยว่า
เหมือนเฮ้ยตอนนั้นเรารู้แต่ว่า
เพราะว่าดาราลงลงลิฟต์แบงค์
คือเขาจากไปเพราะโรคมะเร็ง ตอนแรกเข้าใจเป็นแบบนั้น
แต่ตอนนี้ทำไมมันไม่ใช่โรคมะเร็งแล้วล่ะ ก็คือเหมือน
ครอบครัวเขาเหมือนกับติดใจสาเหตุการตาย คือจริงจริงครอบครัว
เขามีการไปแจ้งมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะแต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้แบบเรียกครอบครัว
ไปสอบสวนหรือสืบพยานหรืออะไรกันต่อเนื่องไปเลยเขาก็แจ้งกันไปแปดสิบวันผ่านไปอะค่ะ
เขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่าผลการชนะสูตรเอยต่างนานาที่แบบว่า
มีรอยมีดที่คอ แล้วสรุปเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นการ
ฆาตกรรมหรือเปล่าตอนนี้มันเลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาซึ่งครอบครัวเขาก็ไปเรียกร้องแล้วว่า
แปดสิบวันผ่านมาแล้วทำไมมันยังเงียบอยู่มันไม่มีการผูกพูดถึงอะไรมาเลย
อันนี้คืออันนี้เราไม่รู้ รู้จักคือนางเป็นแบบเหมือน นี่ล่าสุดเลยเนี่ยตอนนี้เป็นแบบนี้
เป็นเฟรนด์กันเพราะว่าคุณไอ้อ้ำก็ไปงานศพเขา ครับ

จะว่าฆ่าตัวตายคนเรารวยขนาดนั้นจะฆ่าตัวตายเพื่ออะไร
คือตอนแรกเขาก็ไปตีประเด็นว่าเอ๊ะเป็นมะเร็ง
แล้วแบบว่ารู้สึกแบบอยากจะคิดสั้นหรือเปล่า
เขาบอกเลยบอกว่าคุณแบงค์เนี่ยค่ะเขาเป็นคนที่สู้มาก
เรื่องของมะเร็งนี่คือกำลังใจเขาเต็มที่มาก

อีกไม่กี่ครั้งก็จะแบบจบคอร์สที่การรักษาแล้ว
ซึ่งเขาบอกเดินได้เดินห้างได้แล้วจริงหรือไม่ก็ไม่
ก็บอกว่านางรักษาจนเดินห้างได้แล้วอะ

เพราะฉะนั้นแล้วก็สาเหตุการฆ่าตัวตายน่าจะเป็นปริศนาอยู่ตอนนี้
คือทางครอบครัวค่ะทางน้องเนี่ยก็เริ่มแบบว่า

เพราะว่าดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย

เพราะตอนนี้มันมีการแบบว่าเช็คไปก็คือมีแค่ของคุณสามี
คนเดียวที่อยู่ที่บ้านกับแม่บ้านที่มีการเรียกไปสอบสวน
ทีนี้เนี่ยคนอื่นก็ยังไม่รู้ไงเพราะว่ามันไม่มีใครเห็นนะคะ
ญาติพี่น้องของคุณแบงค์เองเขาก็ไม่ได้เห็น
ไม่ได้ไปดูในที่เกิดเหตุด้วยว่ามันเกิดอะไรตรงนั้นนี่
จากตอนแรกที่แบบว่าตำรวจออกมาบอกทีแรกก็คือ เป็นมีดทำครัว
ปรากฏไปอีกทีนึงกะโทรกลับมาแจ้งบอกว่าเอาไม่ใช่เป็นมีดคัตเตอร์
เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะกรณีแบบนี้มันดูกลับไปกลับมา
ก็ต้องออกมาชี้แจงให้ทางครอบครัวเขาฟังเพราะว่าเขาก็รอผล
ทำไมไม่เรียกกันไปพยานหลักฐานทางฝั่งของครอบครัวเป็นยังไง
อะไรอย่างนี้ลองไปฟังเสียงค่ะเรามีเสียงของญาติของคุณแบงค์
คือพี่สาวเป็นคนเข้มแข็งมากค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นเพื่อนเขาหรือว่าเป็นคนรู้จักเขา
จะทราบว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็ต่อสู้มาก
แล้วก็ในเรื่องของโรคร้ายเนี่ยก็คือเป็นมาหนึ่งปีแต่ก็รักษาด้วยดีมาโดยตลอด
แล้วก็ทำคีโมมาทั้งหมดเก้าครั้งแล้วก็เหลืออีกแค่สามครั้งก็จะจบแล้ว
ค่ะ เรื่องสุขภาพไม่ใช่ปัญหาแน่นอน

ค่ะ ธุรกิจก็ยังปกติค่ะไม่ไม่คิดว่าเป็นปัญหาค่ะ
คือเขาทำธุรกิจมาเป็นสิบปีดังนั้นเนี่ย

ทุกคนจะทราบว่าเขามีธุรกิจอยู่ประมาณสิบสาขา
ซึ่งเขาดูแลของเขาคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่คิดว่าเป็นปัญหาทางธุรกิจค่ะ คืออย่างที่บอก
เมื่อกี้ที่เมย์พูดเอาละเราก็จะเห็นก่อนหน้านี้
มีคนพูดถึงเขาอาจจะเขาเรียกกันว่า
ไฮโซแบงค์เพราะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเยอะจริง
เกี่ยวกับเป็นอินเวสเตอร์เขาไม่ได้เป็นหมอเองนะฮะ
บางคนบอกเขาเป็นหมอเองไม่ใช่เขาเป็นคนลงทุน
ลงทุนสมมุติวันนี้เจอหมอสกินแคร์รวยดีดี
ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำของประเทศไทย
ถือว่าเป็นคลินิกห้าดาวเลยด้วยซ้ำไป คลินิกความงาม
ทางด้านเรียกว่าเป็นนักธุรกิจที่เป็นคนลงทุนด้านความงามเลย
ตอนแรกเนี่ยที่เรารู้คือเมื่อสามเดือนที่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงโควิด
โควิดปุ๊บเราก็จะเห็นพวกไฮโซ
ใครติดตามอินสตาแกรมของคนดัง
หรือแม้กระทั่งคุณไอ้อ้ำพัชราภาเนี่ย

พี่แบงค์จากไปเพราะมีการต่อสู้กับโรคมะเร็ง

ล่าสุดคุณหนุ่มกัญชัยก็เปิดเผยถึงการเสียชีวิตว่า

ฉันไปเห็นมาจากของคุณมาร์คทาวิน
พูดเลยเพราะม่ำกับมาร์คกาวินคุยกัน

ทุกคนต่างออกมาโพสต์อะไร
ตอนนั้นทุกคนออกมาบอกเหมือนกันว่า
แบงค์จากไปเพราะโรค มะเร็ง โรค มะเร็ง

เหมือนว่าคุณแบงค์เนี่ยเขาหลับไป

เพราะว่าจริงพี่หนุ่มเขาก็เอ๊ะถามเหมือนกัน

ตอนแรกถึงไม่มีใครออกมาพูดอะไรว่า
จริงแล้วการลงใบมรณบัตรมาตั้งแต่ตอนนั้น
ไม่ได้เขียนอยู่แล้วว่าเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็ง

เมื่อกี้ที่ออกมาพูดเนี่ยคือน้องสาว ครับ

ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยข่าวออกมา
แบงค์ไม่ได้ป่วยตายแต่เสียชีวิต

ตอนนั้นน่ะตำรวจแจ้งว่า ฆ่าตัวตายโดยใช้มีดปาดคอ
ซึ่งครอบครัวรอให้ตำรวจเรียกไปชี้แจง
เจ้าหน้าที่สอนอทองหล่อก็ไม่เคยเรียกไปเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
แถมยังไม่เคยชี้แจงว่าการฆ่าตัวตายครั้งนั้นมันเป็นยังไง
อาวุธมีดคืออะไร
ครอบครัวจึงตัดสินใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเขาก็คือพ่อแม่เขายังอยู่ถูกต้องไหมฮะ
ลูกเขาเนาะพี่สาวเขาอืม
เมื่อสรุปว่าแบงค์ ไม่ได้ฆ่าตัวตาย เขาว่าอย่างนั้น ครับ
แต่น่าจะเป็นเหตุการณ์ของ ฆาตกรรม
กำลังจะเข้าสู่ขบวนการฆาตกรรมหรือเปล่า
ขณะเดียวกันคุณพ่อฮะวันนี้คุณพ่อน้องสาวทนายความ
ก็เข้าพบตำรวจสนทองหล่อน้อง
แล้วก็เขาก็นำใบรับรองการเสียชีวิตเนี่ย
โดยสาเหตุการตายสันนิษฐานว่าสำลักโลหิตจากบาดแผล

แสดงว่าถ้าสำลักโลหิตจากบาดแผลคืออะไรคะ

คอด้วยไงคะที่คอปาดคอไงมด
แล้วก็เขาก็สรุปกันอย่างนี้ว่าถูกของมีคมเนี่ยบริเวณลำคอ
เขาก็นำทั้งหมดเนี่ยมามอบให้กับพนักงานสอบสวน
เนื่องจากครอบครัวเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วล่ะ
ไม่เชื่อ ว่าลูกสาว เขาฆ่าตัวตาย อืมตามหาความจริง ครับ
แล้วก็บอกว่าไฮโซแบงค์ป่วยเป็นมะเร็ง

เพราะว่าตอนนี้อย่างคนที่เข้าไปชี้แจงก็จะมีอย่างที่บอกไปว่า
ก็เป็นสามีกับแม่บ้านที่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้
แล้วคนที่โทรไปแจ้งคนแรกเนี่ยก็คือคุณสามีเขา
นั่นแหละก็ต้องไปรอติดตามกันต่อว่า
เรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงพอไม่ได้ตามเรื่องก็เงียบกันไป
ทีนี้ครอบครัวเขารู้สึกแล้วว่ามันไม่น่าใช่เหตุการณ์แบบนี้

เหมือนสามเด้งเพราะเราเข้าใจมาทีแรกเมื่อแปดสิบวันก่อนมะเร็ง
พอมะเร็งเสร็จปุ๊บมาต่ออีกอันหนึ่งคือเป็นการแบบว่าฆ่าตัวตาย
มาอีกรอบนึงเอ๊ะมันฆาตกรรมหรือเปล่า

คนก็เลยอยากรู้ต่อว่าแล้วจริงเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันแน่
แล้วก็ต้องดูว่าตำรวจต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมต่อ
ถ้าสมมุติเป็นการฆาตกรรมก็ต้องหาหลักฐานให้ได้ว่าคนร้ายคือใคร
ซึ่งที่พ่อแม่เขาออกมาตอนนี้คือเขาก็งงแค่ว่า
ทำไมไม่มีอะไรคืบหน้าถูกต้องไหมครับว่า

แต่ทางตำรวจเขาก็ยืนยันว่าก็ต้องไงต้องรอผลชนะสูตรออกมาก่อน
ชนะสูตรออกมาตอนแรกทำไมทุกคนอะจนถึงทุกวัน
ถ้าสมมุติข่าวไม่ออกมายังคิดว่าเขาเป็นมะเร็ง

วันนั้นวันที่ตอนที่ทุกคนไว้อะไรก็คือเหมือนสาเหตุจากมะเร็

ยังคิดว่าอุ๊ยยังสาวยังแทร่อยู่ทำไมแบบ
ฉันโทรไปถามเพื่อนฉันน่ะเขาเป็นอะไรตายเขาเป็นอะไร
มะเร็งแล้วพูดเหมือนเมเลยเม

แล้วไม่ได้ปกติมะเร็งคือจะต้องไปปั๊มหัวใจอะไรที่โรงพยาบาลไม่

แต่ปรากฏว่าคดีมันพลิกพลิกพลิก
พลิกมาว่าไม่ได้ป่วยเพราะมะเร็ง
ไม่ได้เสียชีวิตเพราะมะเร็งเสียชีวิตเพราะอะไรเนี่ย
ตำรวจก็บอกว่าสำลักโลหิตจากบาดแผล จากบาดแผล
พี่ชาวว่าครอบครัวน่าจะทราบก่อนแล้ว
ถูกของมีคมบริเวณลำคอ
รอผลการชันสูตรแล้วก็รอว่าตำรวจเนี่ยจะดำเนินการอย่างไร

คืออันนี้คือจริงทางครอบครัวเขาเหมือนเอามา
ว่าทำไมไม่เรียกฝั่งทางครอบครัวไปชี้แจง
หรือหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับทางฝั่งครอบครัวเลย

ก็เลยต้องแบบว่าไปตามเรื่องกันแล้วเนี่ยเลยกลายเป็นประเด็น
อย่างที่บอกว่าก็มีการถามไปว่าทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก
อย่างที่บอกเพราะตัวเขาบอกเขาก็ไม่รู้ว่า

เพราะว่ามันเป็นคดีที่แบบว่าอย่าใช้เข้าคดี
เป็นคนดังที่อยู่ในสังคม
แล้วปรากฏว่าเขาก็มีดารา
วันนั้นเพื่อนในวงการบันเทิงพูดถึงเขากันเยอะ
ณวันนี้คดีนี้ก็เลยเป็นที่จับตามองของหลายคน

สาเหตุการเสียชีวิตของคุณแบงค์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่
นะครับ เขาก็ยังอายุเท่าๆฉันไหมแองจี้
ใช่ค่ะคือรุ่นเดียวกับเพื่อนแก๊งเพื่อนสี่สิบ สี่สิบ
ประมาณสี่สิบต้น นั่นแหละ
แล้วก็เป็นเจ้าของคลินิกที่แบบมีหลายสาขามากมด
แล้วก็เม็ดเงินเยอะมากนะฮะในการทำธุรกิจของคุณแบงค์นะ
อ๋อเหรอ คือเขามีครอบครัวอะไรอย่างงี้ไหม ใช่ครับ มี

ไปดูข้อมูลใช่ไหม เออว่าเขามีอะไรยังไงเนอะ

ทรงชาติค่ะคุณพี่ค่ะถึงเวลาของเราแล้ว

เป็นไงบ้างฮะอากาศแองจี้

วันนี้ก็คือเตรียมแอบไปเตรียมเสื้อกันหนาวในบ้าน เขาบอก

ก็นู่นเลยค่ะยอดดอยอินถนนเชียงใหม่
เมื่อวานนี้ต่ำสุดสี่องศานะคะ

เพราะว่าช่วงนี้หลายคนก็อยากเดินทางไป

หลายจุดเตียงเอ่ยโรงพยาบาลเอ่ย
ก็ต้องรองรับผู้ป่วยที่แบบติดเชื้อโควิดค่อนข้างมากเลยนะคะ
วันนี้ไปดูรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะเพิ่มขึ้นนะคะ
รายเสียชีวิตเพิ่มเติมห้าสิบสามรายค่ะ
อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ราย

อยู่ประมาณห้าพันหกพันอยู่ที่ราวนี้ตลอด
ทีนี้เนี่ยค่ะหลายคนก็คงไปถามคุณอนุทินรัฐมนตรี

ก็มีการเปิดเผยถึงกรณีที่เราพูดไปเลยว่า

ไม่ว่าจะเป็นตามสถานที่ต่าง
สถานที่ท่องเที่ยวเอ่ยห้างสรรพสินค้า

ก็ต้องเร่งฉีดวัคซีนคุณอนุทินบอก
หากคนในครอบครัวมีเด็กเนี่ยก็ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ

ที่เข้ามาเมื่อวานเรามีการรายงานไปแล้วว่า
บริจาคมาจากสหรัฐอเมริกาถึงประเทศไทยแล้ว
ล้านโดสเนี่ยจะไปฉีดให้ใคร อืม

ขึ้นอยู่กับกรมควบคุมโรคค่ะ

แต่ยืนยันจะมีการจัดสรรลงไปทุกพื้นที่

ทีนี้คนก็ไปถามต่ออีกว่าอ้าว

เปิดสถานบันเทิงก่อนวันที่สิบหกมกราคมได้ไหม

ผู้ประกอบการสถานบันเทิงผับบาร์เรียกร้องค่ะ
ให้มีการเปิดกิจการก่อนวันที่สิบหกมกราคม

เรื่องดังกล่าวจะสามารถทำได้หรือไม่
ต้องขอประชุมกับสบคก่อน

ซึ่งตอนนี้ก็ผ่อนคลายมาตรการไปเยอะมาก

ทั้งนี้เนี่ยตัวคุณอนุทินเองเขาก็กังวล

เพราะว่าเมื่อมีการรวมกลุ่มกันของผู้คน

แต่สิ่งที่จะช่วยกลองความเสี่ยงได้บ้าง

แล้วก็จะมีการเร่งฉีดไปเรื่อย
พร้อมขอให้ประชาชนระมัดระวังตลอดเวลา

คนอยากฉีดวัคซีนมาก

โรงพยาบาลศรีธัญญาเขามีการประกาศออกมาทีแรกว่า

เฉพาะคนที่แบบว่าลงทะเบียนนัดหมายมาแล้ว

คือโรงพยาบาลบางจ่าที่มีการประกาศออกมา

เพราะเราจะเห็นอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่ที่บอกว่า
หนึ่งในนั้นเป็นวัคซีนที่แบบประชาชนอยากจะได้
อยากจะฉีดเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็เต็ม

เพราะอย่างไฟเซอร์เองที่เรารับบริจาคมา

มันจะมีการผสมปนเปย์อะไรยังไงหรือเปล่า

บอกวันนี้รัฐบาลฉีดไฟเซอร์ให้ฟรีแล้ว

เพราะตอนนี้เรากำลังพยายามตามหากันว่า

อีกตั้งหลายล้านคนที่ไม่ฉีดวัคซีน

โอเคอาจจะเป็นจากใจกับเรื่องของวัคซีน
ว่าบางคนอย่างที่บอกไปเขาต้องการวัคซีน
ที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพที่ดี

ต้องติดตามกันดูแล้วกันว่าเป็นไง

ถึงปีหน้าก็จะมีไฟเซอร์อยู่หกสิบล้านโดส
นอกจากนอกจากสั่งไฟเซอร์มีสั่งไอโฟนด้วย
ไอโฟนสิบเอ็ดเครื่องเท่าไหร่นะทั้งหมดคือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเครื่อง อ่าฮะ

แต่นายกเขาไม่เอาได้ติดตามข่าวนี้กันบ้างหรือเปล่า
จริงแล้วคือรัฐบาลเนี่ยเขาทุ่มเงินเลย สองจุดหก ล้านบาท
ล้านบาทที่เขาเอาไปทำอะไรไปซื้อไอโฟนเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเครื่อง
คนก็ถามอ้าวซื้อไอโฟนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเครื่องซื้อไปทำไม
เขาบอกว่าแจกผู้บริหารนะเขาบอกอ้าวแล้วทำไมต้องไปแจกผู้บริหาร
เพื่อให้ทันต่อเหตุบ้านการเมือง
โทรศัพท์มือถือก็ซื้อกันเองได้ ใช่ผู้บริหารก็ซื้อเองได้ไหม
ผู้บริหารก็ตังค์เยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่ตากล้องถึงขนาดกับ
เหมือนมีแมลงวันอยู่ที่หน้าพี่ตากล้องสายหัวอย่างนี้
หนีแมลงวันเหรอ เออหนีแมลงวันสายหัว
นะครับในโครงการจัดซื้อโทรศัพท์มือถือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเครื่อง
วงเงินเนี่ย สองล้านหกแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า บาท แปดสิบ สตางค์ นะครับ ครับ อือฮึ
จากงบประมาณเขาบอกได้จัดจัดไว้ประมาณสักสองล้านเก้า
แล้วก็ขนาดหกสิบสี่กิกอีกแปดสิบแปดเครื่องเขาก็เลยเอ้าซื้อทำไม
เราก็ใช้กันเองอยู่แล้ว ใช่ผู้บริหารปกติมีสองเครื่องอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าระบุเหตุผลในการซื้อเนี่ยเชิญชวนโครงการว่า
เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์มุ่งผลสำริดเป็นไปตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี
ทดแทนรุ่นเก่า ตามปีงบประมาณทำไมตกใจคะแองจี้
หนูหนูบอกนี่ทำอะไรกันคะ ต้อนรับค่ะ นี่ไงรอส่งแอนชิลี่ไงแม่
ต่อจากดราม่าทงชาติเลยแม่เดี๋ยวแม่ต้องเล่าต่อเลยนะ แม่ต้องขอคือข่าวนี้ต่อเลย อ๋อแต่ฉันต่อเลยเหรอคะ
เอาเรื่อง ไอโฟน พอยังลูก ไอโฟนก็ต้องต้องตามนั้นแหละเขาไม่ซื้อหรือแม่เขาก็ต้องซื้อ เอาจริงเหรอแม่ สิบเอ็ดเครื่อง ก็บอกแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเครื่องเหตุผลวันนี้เดี๋ยวไปฟังเออทางด้านไทยรัฐนิวโชว์กันด้วยกัน ครับ
เพื่อบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปอย่างที่มีประสิทธิภาพรวดเร็วทันเหตุการณ์มุ่งผลสำลิดผล
เป็นไปตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี ฮะ อืมถูกใจ ไอโฟนฟรีอีกแล้ว ก่อนแม่
วันนี้น้องแอนชิลลี่เขาก็จะบินไปอิสราเอลนะคะก็เนี่ยเดินทางวันนี้ตอนไฟล์ทห้าทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะ
นี่สดเลยไหมแองจี้ฮะ นี่เราตัดสดมาเลยมีคนรอไปส่งน้องกันเยอะมากทีเดียวนะคะ ครับ
จะไปเป็นกำลังใจให้นางนางเป็นคนที่แบบว่าถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนี่กลับมาจากออสเตรเลียเลย
ถูกต้อง นางมาจากออสเตรเลียนางบอกว่า เป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยนางแบบนางงามไม่จำเป็นจะต้องผอมแต่ต้องมีสุขภาพดี
ในแต่ละวันก็จะพาลูกสาวเนี่ยไปนั่งสมาธิ ตามสถานปฏิบัติธรรม เพื่อให้ลูกเนี่ยนิ่งเพื่อให้ลูกเนี่ยมีสติ อืม อ๋อเหรอ
ซึ่งพ่อเขาเองเป็นฝรั่งใช่ไหมฮะแต่ก็คือก็เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วบ้านของเขาเนี่ยนะ คือแม่เลี้ยงลูกแบบว่า
เรียกได้ว่า คือเลี้ยงแบบธรรมชาตินะฮะให้ลูกดูแลดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าน้องแอนชิลีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของไทย
นี่ฮะสับปังไม่ไหวแล้วแม่นี่ครับติดหนึ่งในห้าเขาบอกว่าจะติดหนึ่งในห้าอย่างแน่นอน
ตอนนี้ต้องลุ้นก่อนเพราะว่าคือถ้าเกิดผ่านรอบยี่สิบคนเนี่ยก็โอกาสก็จะเยอะมากขึ้น
พอยี่สิบคนก็ฟาดฟันกันเพราะว่าตอนนี้หลายคนก็รอจะดูน้องในชุดว่ายน้ำ
แล้วก็พอชุดว่ายน้ำเสร็จก็จะเป็นชุดราตรีไงแม่ ตอนนี้เขา กำลังลุ้นกันอยู่ว่าปีนี้ใครจะไปทำชุดให้ไง อ่า นี่เดินมา
ชุดที่จะเป็นโอ้แต่นางมาจากนางแบบวงการแฟชั่นสู้ตายกันอยู่แล้ว
ถูกต้องนะครับผมแล้วเขาบอกอย่าให้น้องแอนชิลีจับไมค์นะถ้าจับไมค์เมื่อไหร่มงมาแน่นอน
จริงแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่กลับออสเตรเลียอีกเลย อ่าฮะ
วันที่แม่ไปเจอที่น้องที่แม่สัมภาษณ์ออกรายการกับตอนนี้แม่ว่าเป็นยังไงล่ะ
สวย สวยสิ นางสวยแบบมีความมั่นใจในตัวเองนางบอกนี่คือการสวยในแบบของนาง สวย

ซึ่งนางต้องการที่จะแบบว่าเหมือนครั้งหนึ่งจะพูดถึงเกี่ยวกับสีผิวถูกต้องไหมคะ
ว่าสีผิวจะต้องเมื่อก่อนนางงามจะต้องขาว นางบอกไม่ใช่ เมื่อก่อนทุกวันนี้นางงามผิวสีก็เยอะ ครับ
อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงความเสมอภาคอีกหนึ่งครั้งว่านางงามไม่จะต้องเป็นคนผอมๆอะ
ใช่แต่นางบอกทุกอย่างต้องแข็งแรงทุกอย่างต้องมีความสุขอันนี้คือผู้หญิงยุคใหม่
นี่สดเลยคุณแม่เนี่ย ครับผม เมื่อกี้ แล้วทำไมนางยังไม่เดินเข้าสนามบินสักทีครับ
ขับรถมาจากเชียงใหม่ ส่ง เนี่ย อืมมาแล้วน้องแอนชิลี นี่สดๆแม่ตอนนี้
ยังไงครับ อ้าวมาแล้วฮะ ต้องตรวจ
เดินใหม่เหรอคะ ทำไมเดินใหม่อีกแล้วคะ รอบ ที่สี่แล้วค่ะ เดินใหม่อีกรอบค่ะประตู ไม่เปิด ประตูไม่เปิดครับ แม่ อะ

นี่เราเพิ่งมีโอกาสได้แบบว่าดูแบบสดแบบนี้
จากการแบบเวลาส่ง นางงามไปประกวดเป็นกำลังใจให้กับน้อง
ผ่านทางหน้าจอทีวีก็ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
ครับผมถือว่าเป็นคนแรกเลยเนาะที่เราสดแบบนี้

ไปทำคอนเทนต์ไงแม่ ไปทำคอนเทนต์ไง กระเทยไปกันเยอะๆเนาะ กระเทยไปเยอะจริง ๆคือจริงๆเรื่องดราม่าของ น้องแอนชิลีสกอตเคมิสเนี่ยนะคะ
เนี่ยก็เป็นภาพของน้องแอนทีนี้เนี่ย ในภาพอะค่ะก็เหมือนด้านล่างเนี่ย
เขาทำกราฟิกเอาไว้เหมือนเป็นลายธงชาติไทยสีธงชาติไทยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะครับ
กรณีนี้เกิดขึ้นคุณสนทิยาสวัสดีค่ะ

ร้องตลอดจริงคนนี้ คือจากที่ไม่รู้จักเขาจนวันนี้ อ่าฮะ
รู้จักเขาในเรื่องของการร้องไปร้องทุกที่ร้องทุกกล่าวโทษ
แม้แอนชิลีก็ยังร้องด้วย ก็ยังร้องค่ะพี่ค่ะ
ใครเขาจะตั้งใจทำคุณสนทิยา นี่ไงนี่ไงก็ใช่ไง
มันเป็นแฟชั่นไหมมันเป็นคำว่าสากลไหมแต่เขา

คือคุณสนทิยาเนี่ยเขาจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับแอนชิลีสก๊อตแคมมิส
เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ
ตามพรบธง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบสาม
แล้วก็มีกฎหมายอาญามาตรา๑๑
จากรูปที่กองประกวดเนี่ยปล่อยภาพโปรโมทออกมาเป็นภาพนี้
คุณผู้ชมค่ะทีนี้เนี่ย
ก็ต้องเป็นทางทนายออกมาพูดบ้างค่ะ
ทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
ก็ให้ความคิดเห็นต่อประเด็นนี้นะคะ
บอกว่าจากการดูข้อกฎหมายในเรื่องนี้แล้ว
จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือพรบทงสองห้า
มาตราห้าสองแล้วก็ห้าสามแล้วก็มาตราห้าสี่
ส่วนมาตราหนึ่งหนึ่งแปดของกฎหมายอาญาเนี่ย
ต้องเป็นกรณีกระทำต่อทง

ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ต้องดูที่เจตนานะคะซึ่งเจตนาของเขาคือ

ต้องการจะโปรโมทส่งเสริมประเทศไทย

ดูแล้วการกระทำของน้องไม่น่ามีความผิดทางอาญานะคะ

การตี ใช่ ทำซีเจเอง
ตีความต้องตีความแบบเคร่งครัด
จะตีแบบขยายไปลงโทษคนไม่ได้

สมมุติว่ามีการแจ้งความเท็จ
เพื่อกันแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา

คุณอาจจะมีโทษจำคุกตามมาตราหนึ่งเจ็ดสี่วัก๒
จำคุกไม่เกินห้าปีแล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ใครที่จะไปแจ้งความคุณต้องระมัดระวัง
ถ้าเป็นการแจ้งความเท็จ

ไม่ บางคนบอกว่าสงสัยจะมืดอยู่เลยต้องการแสง อืม

มีประเด็นตรงที่ว่าเหยียบบนทงชาติใช่ไหม
ก็เป็นน้องแห่ขาลอยอย่างนี้เลย
ไม่เหยียบไม่เหยียบแล้วเป็นแบบว่า เออแหกขาอยู่อย่างนี้เลย บินมา

นี่ฮะ โอ้โห ขอเสียงสดๆค่ะ มันคือพลังแม่ดูสิ คือเราไม่ได้มี อะไรที่ เป็นแบบศูนย์รวมในการแข่งขันนะตอนเนี้ย หุย คนเยอะ มากอะ
แบบที่ประกวดอะไรอย่างเงี้ยนานแล้วไงในปีเนี้ย เนี่ยเห็นไหม ที่เห็นผ่านๆนี่คือเพื่อนสาวของหนูนั่นนะ
แล้วก็แบบบางทีเนาะเราดันมีข่าวด ราม่าเรื่องนี้ในวันที่แบบเอ้ยน้องเขากำลังจะต้องเดินทางเตรียมตัวไป นี่
ประกวดอะนึกออกไหม บุโกะไปก็ไม่รู้บุโกะ บุโกะไปลำอยู่ครับหน้าพญานาค
อยู่หน้าพญานาคนะฮะมะตูมไม่รู้ไปหรือเปล่านะเห็นว่าปลื้มน้องแอนชิลีมาก นะฮะ เราก็
น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ ไม่เคยมีใครแบบนำคอนเทนต์นี้ไปประกวดในงาน
ทุกอันทุก ร้อยกว่าคนก็คือสวยหมดถูกไหมครับคือคัดมาแล้วอะแต่คือตรง
กันนิดนึงเนาะเนี่ยห้าทุ่มครึ่งน้องจะเดินทางละ เอาใจ ช่วยค่ะครับ นะฮะ
โอเคครับคว้ามงกุฎมาให้ได้ฮะน้องแอนชิลีฮะ
เอาละครับอีกหนึ่งข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร
กูเอสบางแคร์ นี่ไม่กลัวใคร
ไม่กลัวใคร ตำรวจก็ไม่กลัวฮะ
ถูก ซึ่งเขาบอกเป็นลูกอดีตตำรวจฮะยิงคนเนี่ยกลางตลาดเลย ครับ
ลั่นว่าตำรวจก็เคยมีเรื่องมาแล้วด้วย
เท่านั้นแหละโอ้โหคนอยากรู้จักกันเยอะเหลือเกิน
นายโกมินครับอายุสี่สิบห้าปีพนักงานส่งของตลาดกิติเนี่ยย่านบางแค ครับ
ได้ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเราครับ
ว่าเกรงว่าตนเองเนี่ยจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็กลัวว่าเรื่องเนี่ยจะเงียบหายไป
หลังจากที่นายกระหนกหรืออุ้มอุ้มเนี่ยอายุสี่สิบปี
พร้อมพวกเนี่ยใช้ปืนนะฮะยิงจนได้รับบาดเจ็บ
เมื่อเวลาประมาณตีสองที่ผ่านมาเองนะฮะ
โกมินคุณโกมินก็เปิดเผยกับนายกระหนก
ทะเลาะกับกันเรื่องที่จอดรถ
คิดออกที่จอดรถจักรยานยนต์ไหม ที่ตลาด อืม
ก่อนจะมีวินมอเตอร์ไซค์ระแวกใกล้เคียงเนี่ยมาห้ามปรามฮะ
จนเลิกลาแยกย้ายกันไป โดยในอุ้ม ฮะ
พูดทิ้งท้ายว่าพี่วินขอได้เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะ
จนกระทั่งเมื่อประมาณตีสอง
กระหนกได้ขับจักรยานยนต์มาเจอกับตนที่ตลาดกิติ
ระหว่างนั้นนายเอสครับซึ่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
เพื่อนเนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุกับชักอาวุธปืน
นะครับแล้วกระหน่ำยิงถึงสามนัด ถูก ขึ้นฟ้าหนึ่งเฉียดขาสอง ครับผม
เขาได้รับบาดเจ็บครับ เรียกได้ว่าบาดเจ็บเลยแหละนะ
ซึ่งหลังยิงครบสามนัดปุ๊บนายเอสเนี่ยก็ยังนำกระบอกปืน
ไปตบข้างหูเขา พร้อมจะประกาศ
กูเอสบางแค ไม่กลัวใคร ตำรวจก็เคยมีเรื่องมาแล้ว
เราไปดูโอ้โห แต่กราฟิกอะ โอ้นี่กราฟิก
ของไทยรัฐน่ะทำทุกคนหุ่นดีซิกแพคหมดเลยอะ
เอาแน่นอนก็ต้องดูสวยงามหมด เพราะโมเมนต์ตอนนั้นมันไม่มีกล้องไง
ต้องทำให้เขาเข้าใจ จินตนาการเอานะฮะกราฟินอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ
บอกเลยครับไทยรัฐทีวี อืม ซึ่งรายงานข่าวแจ้งว่าระหว่างที่ผู้เสียหายเนี่ย
ไปแจ้งดำเนินคดีนั้นนะครับได้มีชายลักษณะคนในเครื่องแบบเนี่ย ครับ
พยายามเข้ามาเจรจาตลอดเวลาเลย อืม แล้วก็ขอไก่เกลี่ยเยียวยาด้วยเงิน
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับส่วนทางคดีเนี่ยให้ดำเนินการไปตามกฎหมายจากการตรวจสอบ
ทราบมาว่านายเอสเนี่ยผู้ก่อเหตุเป็นลูกชายอดีตตำรวจ อืม
เป็นลูกชายอดีตนายตำรวจย่านฝั่งธนบุรี ก่อนหน้านี้ก็เคยไปก่อเหตุยิงคนในลักษณะนี้ไปแล้ว ครับ
นะครับขณะที่พันตำรวจเอกวิสิตวัฒนพงศ์พิทักษ์เนี่ย
ภูมิกับการสอนอเพชรเกษมเนี่ยกล่าวว่าสำหรับคดีดังกล่าวเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุตามกฎหมายอย่างแน่นอน
เนื่องจากคดีดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถที่จะยอมความกันได้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ผมเพราะมีพยานหลักฐานชัดเจนโดยเฉพาะกล้องวงจรปิด
ส่วนข่าวที่บอกว่ามีการเคลียร์ผู้เสียหายเพื่อให้เรื่องยุตินั้น
ตนยังไม่ได้ตรวจสอบเขาว่าอย่างนั้น ครับผม นะ
ชอบอ้างเป็นแบบลูกตำรวจแต่อันนี้เขาก็เป็นอดีตไง อืม
นะครับผมแล้วก็ตำรวจก็ได้ตรวจสอบประวัตินะฮะเกี่ยวกับอาชญากรรมก็
ไม่มีประวัติทางอาชญากรรมแต่ว่ามีเคยมีคดีหมินประมาท
นะฮะกับแฟนสาวของตัวเองด้วยมีคดีแค่นั้นนะครับ
แต่เมื่อวานนี้ตีสองก็เข้ามอบตัว นะครับผม ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปมอบตัว

กระโดดเกาะหน้ากระโปรงรถฮะน้องรถเมย์ครับเดือดกลางถนนชายกระโดดเกาะหน้ารถนะฮะ
หญิงคนขับจะไม่ทนงานนี้มีเกิบลอยครับคุณผู้ชมครับ
เผยคลิปเหตุการณ์หลังรถคันหนึ่งครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่จับภาพรถฟอร์จูเนอร์สีขาว
ขับผ่านมาแต่พบสิ่งผิดปกติบนฝากระโปรงรถเมื่อรถคันดังกล่าวขับมาใกล้
จึงพบว่ามีหนุ่มเกาะมากับฝากระโปรงนะครับผมสร้างความหวาดเสียวให้กับผู้พบเห็น
ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะมีปากเสียงกันนั่นเองนี่ฮะระหว่างนั้นเนี่ยทั้งคู่ได้โต้เถียงกัน
ก่อนที่ฝ่ายหญิงเนี่ยจะกลับขึ้นรถไป แต่ฝ่ายชายไม่ยอมครับกระโดดนะขึ้นไปเกาะบนฝากระโปรงรถอีกนะครับ
ผมทำให้ผู้หญิงเนี่ยต้องลงต่อว่าอีกถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยโต้เถียงกันอยู่นาน
โดยฝ่ายชายยังพยายามกระโดดขึ้นไปบนฝากระโปรงรถอยู่หลายรอบ
ก่อนจะมีรายเดอร์นะครับขี่รถผ่านมาจึงพยายามเข้ามาห้ามสุดท้าย
ฝ่ายหญิงเนี่ยเหมือนจะสุดทนกับเหตุการณ์ครั้งนี้จึงใช้รองเท้าปลาใส่ชายคนดังกล่าว
ครับนี่ฮะ ถูกต้องนะฮะเกิบลอยแล้วแล้วที่สำคัญคือขับเร็วด้วยนะฮะ เกิบลอยที่เขาบอก
เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าขับด้วยความเร็วขนาดไหนนะครับแต่พี่เช้ารู้สึกว่าดูข่าวนี้แล้วเนี่ย
ขับเร็วค่อนข้างเร็วมากนะฮะ
เพราะอันนี้จากภาพเหตุการณ์ที่เราเห็นคือรถเนี่ยเลี้ยวมาในมุมนี้ละ
แล้วก็มีผู้ชายเนี่ยเกาะมาข้างหน้าเนี่ยแหละ แล้วก็พอเขาจอดปุ๊บ ถูก
ผู้ชายลงลง ไปประตูข้าง ๆสักพักหนึ่งพอผู้หญิงจะเปิดประตู อือฮึ ฮะ
ไม่เอารถจะออกปุ๊บกระโดดขึ้นมาเกาะอีก
ถูกต้องนะครับเหตุการณ์นี้เกิดที่ประจินบุรี

ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือรายเดอร์เป็นคนเจรจาให้ นะฮะ อ่า
อ่านี่ดูอีก มุมนึงดูอีกมุม นึง นี่ ครับไรเดอร์มาเจรจา ให้ โถดู

ไปทวงเพราะว่ากลัวว่าคนเพื่อนของแฟนสาวเนี่ย
จะพาแฟนสาวไปไปไปที่พัทยา

เรียบร้อยฮะนี่พี่พี่ชัดสายเปย์รอบภาคสองนะครับดูฮะ

ดูฮะนี่ถ้าตกลงมานี่คือรถทับนะฮะ

เมื่อวานนี้ข่าวที่หนุ่มกัญชัยให้ตามอะ

คือเหมือน เหมือนคนที่นั่งไปด้วยอืม

แล้วเหมือนหมามันเห่า แล้วเขารำคาญ เขา อืม อ่า

ประตูของหน้าต่างทั้งสองฝั่ง

แต่ด้วยความที่เขาเมา

จริงถ้ารู้ว่าเป็นคนที่ทนกับเสียงหมาเห่า

หมาเห่าก็รูปหัวเกาคางก็จบแล้ว

จิ๋วน้อยมากเลย เขาบอกอายุแปดสิบกว่าแล้วด้วยนะเมย์คนขับอะอายุ

ไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนหรือหมา

ทรงนี้ออกมาไม่รอดอะ โอ้โห ไม่รู้ข้างหลังเหยียบซ้ำ โอ้โห เนี่ย แล้วก็โดนรถคันที่ตามมาเหยียบ แต่ตัว ตัวนี้รอด แต่ตัว รอดค่ะ อันนี้อีกอันนึงนะ อีกอ่า อ๋อโยนข้างซ้ายทั้งคู่ คนนั่งข้างโยนทั้งสองอันทั้งสองตัวเลย นี้รอดไหม อ๋อนี่พี่ก็เบรกทันนี่ เขาถึงเขาถึงพูด รถคันนี้
ที่เขาตามมาถ่ายตั้งแต่ตัวแรกเนี่ยเขาพยายามตั้งใจเอารถ
ตอนแรกจะเก็บไปเขาบอกว่าจะเก็บไปเลี้ยงเนี่ยแหละ

หรือบางกระแสบางข่าวก็บอกว่าหนามันฉี่ใส่

เขาเป็นคนขับอายุก็แปดสิบแปด แปดสิบแปดหรือเปล่า
แล้วคนที่นั่งข้างคือใครล่ะถ้าอย่างนั้น คุณมาแปดสิบแปด

เป็นคนนั่งข้างโยนทั้งสองตัวเลย

แต่เดี๋ยวกลับมาพาไปกินเครปที่เชียงใหม่ฮะ ช่วงหน้า
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่น
เมื่อวานนี้ที่เรามีการเล่าเรื่องของ

วันนี้ก็มีประเด็นขึ้นมาหลังจากที่

เข้าแจ้งความบอกว่าถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำร้ายร่างกาย

ตนเนี่ยนะคะถูกนัดให้ไปเคลียร์

เขามีการเปิดเผยเรื่องนี้ค่ะบอกว่าไม่ได้นัดฝ่าย

ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายอีกฝ่ายนึง
แต่เป็นการทะเลาะวิวาส

ถ้าทำร้ายจริงฝ่ายหญิงคงเดินไม่ได้

ค่ะเพราะว่าเวลาที่คุณต้อมเขาเมาเนี่ย

ทางด้านคุณไอซ์รัชนกก็บอกค่ะบอกว่า

จากผู้ที่เกี่ยวข้องแถวปากคลองศาล
แล้วก็รู้ว่าทางภูมิกับชื่อดัง

โดยตอนนั้นก็เตรียมใจที่จะขึ้นไปขอโทษเขาอยู่แล้ว
แต่อีกฝ่ายเนี่ยกลับมาตบหน้าตนทันที
ส่วนที่ให้บอกว่าไม่ใช่การทำร้ายร่างกาย

คุณไอซ์เขายืนยันว่าไม่จริง
ถ้ากล้าทำก็กล้ารับ
ทั้งนี้เนี่ยค่ะหากมีการด่าทอหรือว่าฟิลขาดแค่ไหน
ก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายใคร
ซึ่งคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็บอกว่าเขาเมามาก
แต่ตอนคุยกันเนี่ยก็เห็นว่ามีสติอยู่
และอย่ามาอ้างว่าคนเมาก็เป็นแบบนี้
เพราะคนเมานิสัยดีก็มี
คนเมาที่ควบคุมตัวเองได้ก็มีเยอะ

ก็เป็นเสียงจากสองฝั่งที่พูดออกมา นั่นแหละ
ต้อมเขาก็บอกว่าเขาก็แบบโดนโดนด่าแหละ
โดนแบบเหมือนทะเลาะกันแล้วพูดคำแบบไม่ไม่แบบไม่โอเคอะไรอย่างนี้

แล้วเขาบอกพยายามก็เดินหนีลงไป

เขาบอกว่าตัวน้องก็เดินตามมา
เดี๋ยวอย่าหนีอะไรอย่างนี้
ก็เลยคือเหมือนพี่ต้อมพยายามหนีแล้วแต่น้องก็ไม่จบอะไรอย่างนี้
แต่ฝั่งน้องไอเขาก็บอกว่าเขาก็เหมือนแบบโดนเลยอย่างนี้
พอเขาขึ้นไปเจอปุ๊บแล้วก็ตบหน้าเขาเลย
ซึ่งทางน้องไอซ์เขาก็บอกว่าเขามีหลักฐาน

ต้องบอกว่าถ้ามีหลักฐานถ้าเป็นจริงเขาก็ยอมรับผิด
เขาก็ไม่หนีความผิดนะ
แต่เขาก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นการทำร้ายเป็นการทะเลาะวิวาท

ถ้ามีก็ออกมาแล้วกันพี่ต้อมบอกไว้งั้นฮะ

ขึ้นหกสิบลดยี่สิบเนี่ยข่าวเด้งขึ้นมาของไทยรัฐพรุ่งนี้คนใช้รถตรึงไว้ก่อนน้ำมันรถ พรุ่งนี้ลดเท่าไหร่
คุณแม่แต่ไทยรัฐบอก มีสี่สิบนะแต่ว่าต้องดูว่าน้ำมันอะไร
ไม่รวมแล้วมันขึ้นมากี่สิบบาทแล้ว ปรับลดสี่สิบนะแม่
สี่สิบสตางค์อาคารนึงมันเต็มที่ได้กี่กี่ลิตร ห้าสิบลิตรคูณสี่สิบสตางค์เท่าไหร่ ห้าสิบ
รถแบบว่ารถเก่งอะปกติเต็มถังสองพันเขาบอก อ่าใช่ สองพันกว่า
สองพันกว่าแล้วถ้าเป็นรถมดรถมดน่ะสองพันกว่า
บางทีก็ลดสี่สิบขึ้นทีหกสิบครับผมครับผม
ตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นแม่ไม่เคยเห็นอะไรรถ
ไม่ใช่เอาง่าย อุ้ยดูที่ทองก็ลงนะคะทองก็ลงลงสี่ร้อยแม่ทองอะ เออทองอะนะ
แต่น้ำมันดูง่ายว่าเทียบเท่ากับต้นปี
ไม่ต้องอะไรช่วงโควิดที่ผ่านมา ช่วงสี่ห้าเดือนครึ่งปีที่แล้ว ถูก
นี่มันมีกรณีเรื่องของที่บอกว่าทางด่วนจะขึ้นราคา
แต่อันนี้จะเป็นทางพิเศษสายศรีรัฐวงแหวนรอบนอกกรุงเทพ
ที่เขาจะมีการปรับขึ้นทุกห้าปีใช่ไหมคะ
ทีนี้มันจะครบรอบอีกทีนึงคือสิบห้าธันวาปีนี้
ทีนี้จากปกติห้าสิบใช่ป่ะคะก็จะขึ้นไปเป็นหกสิบห้า

เขามีการในนี่ค่ะ ทำเป็นแบบว่าคูปอง ซื้อคูปองเป็นเล่ม

สำหรับบางคนเขาก็พร้อมที่จะจ่ายครั้งละห้าสิบหกสิบบาท
แต่อย่างคิดดูว่าบางคนที่เขาใช้รถใช้ถนนค่าผ่อนรถอย่างเดียวเท่าไหร่แล้ว
จะไปเติมทีละพันสองพันหรือไปซื้อคูปองทีละเป็นเล็บ
คิดถึงหลักความจริงเอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อนไหม
บอกว่าจำหน่ายคูปองในราคานะคะค่าผ่านทางเดิมเนี่ยตั้งแต่หนึ่งธันวาคมไปจนถึงปีหน้านู่นเลยนะคะ
พฤศจิกายนปีหกห้า เก้าด่านที่เป็นด่านตรงที่ผ่านทางเส้นนี้ค่ะ
ทีนี้เนี่ยคูปองเล่มนึงเขาบอกว่าในเล่มเนี่ยนะคะมียี่สิบใบ ให้ราคาเดิมเท่ากับว่าเราก็จ่าย หนึ่งพัน บาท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

เมื่อเช้าที่บ้านฉันอะไรเกิดขึ้นเธอรู้ไหมอุ้ยน้ำไม่ไหลเธอ

ขโมยค่ะอ๋อโดนถอดเหรอโอ้โหหนักเลยนี่หนักเลยทำไมไม่อยู่บ้าน
ว่าถ้าถอดมิเตอร์คืออ่าลืมจ่ายค่าน้ำมาหลายเดือน
เตอร์น้ำจะโดนขโมยออกจากบ้านค่ะ มดเช็คดีๆว่าการไฟฟ้า
การประปาเข้ามาเอาไปหรือเปล่าเรา เออ พี่ไม่จ่ายหรือเปล่า
ฉันหักบัตรเครดิตอยู่แล้ว อ๋องั้นงั้นใช่แล้วอันนี้
กล้องวงจรปิดหน้าบ้านคุณแม่ มันไปอยู่ด้านหลัง
ซึ่งไม่มีกล้องวงจรปิดกันตรงนั้นน่ะ เออ อืม
มิเตอร์น้ำมันจะไม่อยู่ในบ้านถูกต้องไหม มันจะอยู่รอบ ใช่
นอกบ้านไม่เกี่ยวอยู่ในบ้าน

อ๋อเขาแล้วเราต้องเสียเงินด้วยไหมเธอ

แล้วไปขายแม่ อย่าไปพูดสิถ้าพูดปุ๊บเดี๋ยวมันก็หายหมดทั้งบ้าน

แม่ก็มีคนนั่งเฝ้ามิเตอร์คนหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
แม่ก็นี่ไงแม่ก็ให้อินทีเรียใหม่ขององค์แม่เนี่ย

ให้มาฝั่งใต้ดินหรือว่า มัน เดี๋ยวนะ มันทำไม่ได้

ไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่ได้เป็นของรัฐบาล
เพราะว่าเวลาเขามาเช็คค่ามาเช็คมิเตอร์น้ำเขาต้องมาเปิดดู

ใช่มดต้องเจาะเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องทำเป็นท่อขึ้นมา

ตอนนี้แต่ละคนแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเขาบอกเขาบอก

พี่เขาอยู่เนี่ยหล่อมากแม่หุ่นดีมาก
กาศหุ่นดีมาก ปลอมแล้วปลอมแล้วปลอมแล้ว

เรื่องไหนที่คุณแม่ยิ่งปิดหนูยิ่งชอบ

เนี่ยต้องแอดเขาไปก่อนเขาปิดเป็นไพรเวท
เขาปิดอยู่แล้วเขาไม่เปิดให้ใครอยู่แล้ว จะหล่อมาก
รูปที่อยู่แบบถอดเสื้อบนทะเลที่ไปเที่ยวทะเล
อ๋อเหรอคนนี้คุณแม่เขาจริงจัง
บ้าเออไปไหนไม่ไปคุณผู้ชมไม่ออกรายการแล้วไปตีท้ายครัว

ไปตอบเลยมันก็ไม่ใช่ไม่ได้มีผัว โห

คือเป็นภาพที่ชาวเน็ตพูดถึงกันในโลกออนไลน์ฮะ
เมื่อใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง

เนี่ยเห็นไหม เหมือนว่าอีกละเป็น
เป็นภาพที่หดหูใจมาก
รายเดอร์ขับรถส่งอาหาร
แล้วมันเป็นรถมอเตอร์ไซคันเล็กเล็กอะ
แต่พี่เขาทำที่กั้นที่นอนให้ลูก
แล้วก็มีเด็กคนนึงนอนดูการ์ตูนอยู่ในนั้น
โอ้โหเลี้ยงลูกไปด้วยเหรอ

ตามภาพเนี่ยเด็กตัวเล็กอันตรายนะ

นะฮะก็ต้องงานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงนะครับ

ขอชื่นชมนะครับ ทำให้เรารู้อะไรไหม
ถ้าคุณกำลังยอมแพ้กับโชคชะตาอยู่

หลังจากที่โพสต์นี้ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปฮะ

เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยส่วนใหญ่บอกว่าเห็นใจรายเดอร์กับลูกน้อยเนี่ย
ซึ่งหากเลือกได้ก็คงไม่มีใครอยากพาลูกมาลำบากลำบลอย่างนี้หรอก ครับ
ส่วนสาเหตุเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยพบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งก็ถือว่าดีถ้าสมมุติอากาศเขายังโฟลกว่าบ้านเรา
ใช่ เมื่อกี้นี้พี่ถามเรื่องมิเตอร์น้ำใช่ไหมคะพี่เบาเท่าบอกมาบอกว่า
แถวบ้านเบาเขาใช้วิธีการออกเหล็กครอบมิเตอร์เอาไว้ครับ
เอาแค่ยื่นมือเข้าไปเปิดปิดเปิดดูตัวเลขเวลามาดูมิเตอร์
หรือว่าจดมิเตอร์น้ำใช้ออกเหล็กเอาไว้เลย

มิเตอร์ไฟเขาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมด

แล้วก็พวกตะแกงตะแกงที่มีตรงถนนนะที่ปิดฝาท่ออันนั้นก็มีคนเอาไปขาย
นี่แล้วก็อีกกรณีหนึ่งแม่คุณผู้ชมน่ารักจริงเลย
ที่เมื่อกี้บอกพ่อเท่าวัยแปดสิบแปดปีที่โยนน้องหมาออกมาจากรถแล้วตายไปหนึ่ง
เขาบอกว่าเข้ามอบตัวที่สพกำแพงแสนท้องที่เกิดเหตุเรียบร้อยนะคะ
อ้างวันนั้นเมามากแล้วก็หมาเนี่ยฉี่ใส่ก็เลยโมโห
โมโห จับโยนออกนอกรถตำรวจเนี่ยเตรียมส่งฝากขังนะจ๊ะ
ข้อหาทารุณกรรมสัตว์ลูกชายกลุ้มใจกลัวพ่อติดคุกตอนแก่
มาที่นี่เลยเพราะมันออกข่าวแล้วไงครับ ผมก็
ผมก็เข้าไปดูในคลิปก็ใช่ครับ
อันนี้มันเหมือนสะเทือนใจคนที่เขารัก
ใช่ครับผมเข้าใจเลยพี่อันนั้นผมเข้าใจว่าบ้านผมก็เลี้ยงหมาเหมือนกันไงครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าพ่อจะทำอย่างนี้ไงครับ
ขอโทษด้วยนะครับ ลูก
นี่ลูกเขาออกมาขอโทษซึ่งพ่อเองอายุแปดสิบแปดแล้ว
ครับผมนะฮะที่บ้านเขามีสามตัว
แต่จริงการบอกว่าคุณเมาแล้วคุณจะทำอะไรแบบนี้มัน
มันเหมือนทำไมชอบใช้ข้อเมามาเป็นข้อ ที่มีงั้นก็ต้องโดนอีกกระทงสิขับ
ที่อยู่เชียงใหม่ฮะยอดขายปังมาก
ต้องไปร้านนี้พี่เชาแนะนำปักหมุดเลยแม่ค้าสุดแซ่บโนบราขายโตเกียวครับ คนแห่อุดหนุนร้านแทบแตกครับ เดี๋ยวนะ

น้องโอลีฟฮะอายุ ยี่สิบสาม ปีนี่ครับ
นักศึกษาโรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลแห่งหนึ่งครับ
ผันตัวไปเป็นแม่ค้าขายขนมโตเกียวเนยกรอบ โอ้

ยวเพราะเสื้อแบบนี้ใส่บราไม่ได้ไง อ่าฮะนะครับ คือตอนนี้เขาใส่กันอย่างนี้เหรอ ก็เห็นมีหลายคนใส่ หลายคน นี่เคยใครเคยใส่น้องน้องกวาง น้องดิวไง อ่าฮะ ถูกนะครับผมโตเกียวเนยกรอบนะครับคุณผู้ชมครับย่านถนนเจ็ดยอดนะฮะช่างเคียนนะครับจังหวัดเชียงใหม่พอ เขายายดิวใส่ด้วย
ร้อมกับสร้างคือความฮือฮาเพราะว่าชุดที่เธอใส่เนี่ยเรียกได้ว่าสุดล้ำ
นำแฟชั่นอย่างที่น้องรถเมย์บอกแถมมาพร้อมกับลีลาการทำขนมที่สนุกสนานครับ นะทางด้านน้องโอลิฟเนี่ยเปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นนักเรียนผู้ช่วยพยาบาลอืม
รวมทั้งยังเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์ที่หารายได้ระหว่างเรียนโอ้โหน้องครับแม่เทแป้ง น่ารักจริงๆนะฮะโอ้ดูครับ
เดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่าพอออกมาใส่ชุดแบบนี้ขายของ

เหมือนตอนที่ใส่ชุด มีก่อนหน้านี้ก่อนหน้า

ก็นี่เป็นข่าวแล้วเนี่ย ถูก นั่นน่ะสิ
นะครับผมนะฮะแต่บอกว่าเขาบอกว่าแต่ช่วง

ไส้กรอกสามนะไส้หวานสี่นะฮะ

คิดหาค้าขายอย่างอื่นมาทดแทนครับ

ประกอบกับเป็นคนชอบกินขนมโตเกียวเนยกรอบ

ก็เลยตัดสินใจเช่าหน้าร้านเสื้อผ้าแฟชั่นของคนที่รู้จักกัน
แล้วก็เปิดขายขนมโตเกียวแบบนี้ ปรากฏว่า

เริ่มเปลี่ยนแนวฮะแต่งชุดแฟชั่นมาใส่
ขายขนมทั้งมีชุดแหวกอกแล้วก็ชุดอื่น
ปรากฏว่ามีกระแสตอบรับดีเกินคาดครับ

ยอดขายวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ กระปุกนะครับ
เพิ่มขึ้นเท่าตัวลูกค้าพากันมาซื้อที่หน้าร้าน
แล้วก็สั่งออนไลน์กันทั้งวันขณะนี้เนี่ย
ทั้งในลูกค้านุ่มที่มาอุดหนุนกล่าวว่า
เห็นข่าวในโลกโซเชียลจึงแวะมาอุดหนุนพร้อมกับ

เห็นด้วยที่มีแม่ค้าเปลี่ยนแนวดูแล้วสดชื่นสบายตา
ตั้งแต่แวะเวียนมาเดี๋ยวจะมาซื้อบ่อยๆนะจ๊ะ
อืม เสียงแม่ค้านิดนึง

ที่เป็นกระแสตอนนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่าชุดที่ใส่อย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเราขายเสื้อผ้าด้วยมันก็เลยต้องอินเทน
ใส่เป็นแบบลงเพจร้านอยู่แล้วประจำค่ะ
แล้วหลังจากใส่แล้วได้รับการตอบรับดีไหมคะขายดีไหม
ขายดีขึ้นค่ะ จากตอนแรกที่ขายได้ ห้าสิบ เอ้ย สี่สิบถึงห้าสิบ กระปุก
ตอนนี้ก็ยอดดียอดยอดขายดีขึ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กระปุกค่ะ

จุดเด่นก็ขอขอให้เน้นที่ขนมนะคะเพราะว่าขนมอร่อย
โอ้น่ากินมาก นางบอกขนมอร่อย

เดี๋ยวหนูจะไปใส่ชุดแบบนี้แล้วขายส้มตำบ้าง
ใจเย็นมันทำอะไรลำบากนิดนึง
คุณจะไปตำส้มตำปั้งใส่เสื้อแบบนั้นไม่ได้นะบางที
บางทีจริงการใส่เสื้อแบบนี้เป็นแฟชั่น
มันอาจจะเป็นสิ่งที่โอเคมันก็เป็นสิทธิของแต่ละคน
แต่บางทีถ้าเป็นแม่ค้าเวลาไปขายของมันไม่ค่อยสะดวกนะ

ก้มจะเงยทีมันก็อาจจะต้องแบบว่า
จับบ้างอะไรบ้างอะไร ยอดมันทะลุแต่มันก็อืม แต่มันยอดทะลุนะ
ต้องตามมาด้วยแบบว่าความเหมาะสมบางเรื่องหรือเปล่า
ถ้าเกิดขายอาหารต้องอาหารต้องดีนะ
อย่างอื่นอย่างอื่นถ้าอย่างอื่นไม่ดีมันก็ไม่ช่วยเนาะ
ถูกต้องมันก็จะเป็นแป๊บเดียวแค่กระแสนะครับน่ากินมากโตเกียวไส้แตก
ด้วยความเป็นสาวก็อยากให้น้องระวังนิดนึงแล้วกัน
ใช่เนอะ เอาที่พองามเอาเท่าพองาม กลัว
นะฮะ เดี๋ยวกลับมากันเยดิวอริสราคนไปถามอีกว่าแฟนทำไมรวยจัง
เพราะว่าเขาออกสามแซ่บไปรอบนั้นก็ถามน้องเขามีตอบมาแล้วแต่ว่าอันนี้ตอบอีกใช่ไหม
ก็เลยไปถามว่าอาชีพของแฟนนางคืออะไร
เพราะยายดิวโอ้โหซื้อของซื้อข้าวซื้อของสู้ตายเนี่ยครับผม
คนก็เลยรู้ว่าคนก็เลยไปดูว่าอ้าวเซบาสเตียนใช่ไหม ครับ
เขาเป็นใครร่ำรวยมาจากอะไรจะกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ช่วงหน้าฮะ
เคที่ดอร์โลชั่นน้ำหอมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ หอมฟุ้ง บำรุงผิว
ไปค่ะ อ้าวไปค่ะ ยายดิวครับผมยายดิวอริสลาเนี่ยแหละ
มาอีกแล้ว อ่าฮะ กับเซบัสเตียนลี นะซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็ได้รับความสนใจ
เพราะโอ้โห บางคนบอกนางไปทำไปทำศัลยกรรมมาบอกนางไม่ได้ทำค่ะ
แต่หนูฉีดฟิลเลอร์ค่ะค่ะโดยนางไปฉีดปากให้ให้เบิร์นเนี่ย ฉีดปุ๊บแล้วงานเข้านางก็ยอม
ถูก ก่อนหน้านี้นางก็ไปอเมริกาอุ้ยตายแล้วเขาบอก เงินเข้าอะ
คุณแม่ผู้ชายรุ่นยังไงรู้ไหมเมย์ทำตารางว่าวันนี้จะต้องใส่ชุดอะไร
ถูกต้อง ว่าจะต้องไปตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้น แล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยก็มีการทำเซอร์ไพรส์ให้ฝ่ายหญิงจนเป็นสาเหตุที่หลายคนสนใจว่า อ่าฮะ
โอ้โห คนอะไรมันจะรวยได้ขนาดนี้วะ ปิดโรงหนังที่อเมริกาให้ดูกันสองคน
อืมล่าสุดก็ยายแอร์ยายแอร์ที่ถูกขอแต่งงานอะแม่นี่เป็นอีเวนต์ให้เขานะ
อ่าใช่ยายดิวเป็นคนอีเวนต์เป็นคนจัดแจงให้เขาหมดนะถูกล่าสุดนางก็มาออกรายการสามแซ่บ
คุณหนุ่มกัญชัยก็เลยถามถึงอาชีพแฟนหนุ่มว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรอะ
ถูกต้อง นะฮะทำอสังหาริมทรัพย์นะครับผมพี่เชาวก็ทำอหังหังสาแต่ไม่ค่อยรวย นี่

ขายพวกกระท่อมพวกอะไรอย่างเงี้ย ว้าย ต้องอูแต่นางกล้าเสียนาง

ที่รวยรวยทุกวันนี้เราจะรู้สึกว่าเด็กไทยรวยกันเยอะเพราะอะไร
อืมเขาบอกว่าเด็กไทยเนี่ยเริ่มเล่นแบบว่าเหรียญอะอืม
แต่นางไม่ได้มาเล่นตอนทุกวันนี้เราเล่นเนี่ยคือเล่นมันแพงแล้ว ใช่
นางเล่นกันตั้งแต่หลักร้อยหลักพันจนวันหนึ่งไอ้หลักร้อยหลักพันมันขึ้นเป็นหลักล้าน
บางทีเพื่อนหนูเล่นตั้งแต่แบบที่มันแถมอะ แถมในแบบซื้ออะไรไม่รู้แล้วแถมอะ
นาวินต้าจะเห็นไหมนาวินต้ารวยจากอะไรรู้ป่ะเล่นเหรียญจากแบบเมื่อก่อนซื้อไว้
แลกพิซซ่า เออ อืมพวกบิตคอยน์อย่างเงี้ย
แต่ขึ้นแต่พอตุ๊บก็ตุ๊บแรงนะแม่ตุ๊บก็ตุ๊บแรง
แต่พวกนี้คือเราไม่มีเวลาหรอกโอเคทุกคนอยากรู้ว่าในอนาคตเนี่ย
เอาจริงว่าบางวันมันขึ้นตอนเราหลับอยู่ตีสี่ก็มี
ตีสี่ปุ๊บตีสี่สิบห้ามันตกปั๊บหมดตัวก็มี
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าซื้อแบบนี้ต้องทิ้งไว้ยาว

บางคนเขาก็แบบซื้อเร็วปล่อยเร็วอะไรก็มีอะ
หลายแสงเราก็ตอบ ทุกวันนี้เราไม่รู้อะไร

อย่างเมื่อก่อนที่เราโตกันมาคือการฝากเงินในธนาคาร

ถ้าสมมุติเรายิ่งฝากเรามีเงินออมเงินเก็บเนี่ย

แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้วสมการทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจากโลกนี้แล้วอะ
หายไปเลยอย่างนี้แล้วแป๊บนึงก็เดี๋ยวจะไอ้นี่มาอีก
บางคนรวยก็รวยนะบางคนจนก็จนเลย
มันก็สมัยเด็กอะพวกเราเป็นเด็กเราเล่นหุ้น อ่า
วันนี้กลายเป็นคนเล่นหุ้นกลายเป็นคนรุ่นพวกเรา
สกุลเงินดิจิทัลพวกนี้ก็ต้องนี่หน่อยเพราะอยู่ความเสี่ยงระดับเจ็ด

อย่าลืมนะลูกเฟอร์เล็กสามดีไปกันเยอะนะลูกนะ

พวกนี้มันมีความผันผวนสูงคุณแม่
มันคือความเสี่ยงระดับแปดไปแล้วคือหุ้นตอนนี้ก็หกอยู่ไง
คุณต้องแยกให้ออกระหว่างแชร์ลูกโซ่กับ สกุลเงินดิจิทัล
สกุลเงินดิจิทัลทุกวันนี้เรายังไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมเลย

ทำไมจากแฟนยายดิวไปถึงสกุลเงินดิจิทัลได้ไง

ครับผมกลับมา โอ้ไปตูตาต่อมแต้มแล้ว นั่นดิ
โหข่าวอะไรข่าวเอสุภาชัย
ข่าวพี่เอสุภาชัยเพราะว่าผอมมากนะน้ำหนักลง

เหมือนตูมาแล้ว มันจะเล็กอย่างนั้นได้ยังไงอะ

เจ้าเสื้อเรื่องเหมยตู้บอลน่ะ

ตอนนี้น้ำหนักนางหายไปสิบห้ากิโล
ตั้งเป้าว่าจะลดน้ำหนักเพิ่มอีกห้ากิโลยี่สิบกิโล

อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ผอมนาง

นี่ไงฉายา

เขียนไปถามพี่เอเลยพี่เอน้ำหนักลงสิบห้ากิโลเหรออย่างนี้

ไม่ใช่เอเนี่ยแหละถ่ายรูปปุ๊บแล้วฉัน

แต่งรูปเยอะไปทำไมอะพระพิคเนตพี่เบี้ยวไปหมด

พี่เอพระพิฆเนธเธอไปบูชาจากไหนมันเบี้ยวไปหมด

พี่มันไม่ใช่แค่ตัวพี่เบี้ยวไม่ใช่บ้านเป็นพระพิฆเนศพี่

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะฮะ

สวัสดีครับเดี๋ยวไปหาพี่เอต่อแล้ว
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น